ซึ่งเกิดจากเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
เพราะว่ามีลูกชายคนหนึ่งคือโหดนะครับ
เสพยาเสพติดคือเสพยาบ้ามาแล้ว
แล้วก็กินเหล้าขาวมาด้วยเมาไม้ฮะ
แต่ทีนี้อยากจะกินเหล้าต่อไปขอเงินจากแม่
แม่ไม่ให้แม่ก็หนีออกจากบ้านไปเลยนะฮะ

แต่ทีนี้มียายอยู่ในบ้าน
ผู้ชายคนนี้ไปกระทืบยาย
จนเสียชีวิตคาเท้าเลย นะครับ
เป็นเหตุการณ์สุดสลดเลยนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็คนในระแวก
ใกล้เคียงกับบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
มาพบหญิงสูงอายุนะครับ
ถูกหลานแท้ทำร้ายจนเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบร่างของผู้สูงอายุรายนี้
พบบาดแผลคิ้วแตกแล้วก็เลือดอาบหน้า

ว่าผู้ตายก็คือนางกองศรีพิมพ์วง

ที่โรงพยาบาลเสรภูมินะครับ
สำหรับที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังหนึ่งในชุมชน
บ้านบากที่ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

คือก่อนเกิดเหตุหลานชายของผู้ตายนะฮะได้ไปขอเงินแม่จำนวนแปดสิบบาท

ทั้งจริงไอ้หลานคนนี้ผู้ชายคนนี้
คือทั้งเสพยาเสพติดมาอยู่แล้ว

ทำให้เมาไม้ไม่ได้สติแล้วยังมาขอเงินแม่อีกนะครับ
แต่แม่ไม่ให้เงินก็เลยลงมือทุบตีแม่
จนแม่จะต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากในบ้าน
ทีนี้ครับตัวลูกชายคนนี้ยังเกิดโมโหอารมณ์ค้างอยู่นะฮะ

คือยายก็อายุมากแล้วแก่มากแล้ว

โดยหลานชายใช้เท้ากระทืบไปที่ร่างของยายหลายครั้ง
ยายแน่นิ่งเสียชีวิตไปนะครับ

เนื่องจากมีอาการเมาสุราฮะไม่ได้สติเลยนะฮะ

ตำรวจก็เข้าควบคุมตัวเพื่อจะไปสอบปากคำเพิ่มเติม

แล้วตำรวจก็เก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะฮะตำรวจสพเสรภูมิ
ก็นำตัวนายประจักษ์อรันโสดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายยายตนเองจนเสียชีวิต
เพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะคุณนะ

ยังอยู่ในอาการเหมือนเมาค้างอยู่เลยคุณ

เออมีสติบ้างไม่มีบ้างนะฮะ
เมื่อตำรวจสอบถามถึงสิ่งที่ทำลงไป

เพราะว่าปกติก็จะเป็นคนที่รักยายมากเหมือนกัน
และยายก็จะรักหลานคนนี้มากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าตอนปกติคือเขาไม่กินเหล้าไม่เสพยาเนี่ย

คอยหาข้าวหาน้ำให้ยายกินเป็นประจำ
เนื่องจากยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เขาในฐานะหลานถ้าไม่ เมาไม้กับยากับเหล้าเนี่ย

นายประจักษ์เคยต้องโทษฐานเสพยาเสพติด
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

แล้วก็ก่อนที่จะก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายของตัวเอง

ตำรวจได้ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี

และอีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติดนั่นเองนะครับ

โทษภัยจากยาเสพติดมันมหันจริงนะ

ฆ่าได้แม้แต่คนที่ให้กำเนิดตัวเอง
คนที่มีพระคุณกับตัวเองนะคะ